คุณผู้ชมครับไปช่วยกันติดตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อยเธออายุสิบแปดปี
คบหาดูใจกับสามีอายุสี่สิบปี
แต่เธอทนพฤติกรรมสามีไม่ไหวซาดิตชอบทำร้ายทุบตีเจ้าชู้
ล่าสุดเนี่ยเลิกกันแต่ฝ่ายผู้ชายไม่ยอมมาลักพาตัวเธอไป
แล้วดูภาพที่เห็นจับเธอล่ามโซ่เปลือยท่อนล่าง
ทุบตีและส่งภาพนี้มาให้ครอบครัวและบอกว่าถ้าแจ้งความจะฆ่าทั้งตระกูล
และตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องคนนี้โดนจับไปไว้ที่ไหนและดูสภาพเธอสิครับ

ชื่อว่ากิฟต์ถูกล่ามโซ่ทำร้ายร่างกายแล้วตามภาพที่เห็นน่ะเสื้อเปื้อน
ลือดอยู่แสดงว่าโดนทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บไปแล้ว

เขาบอกว่าน้องเขาถูกนายเล็ก
อดีตสามีของน้องอายุสี่สิบปี

ถ้าคุณผู้ชมเจอช่วยแจ้งตำรวจหน่อยนะครับ
นายเล็กอัดคลิปเอาภาพส่งไปให้ญาติไปข่มขู่
บอกว่าไม่ได้แล้วต้องแจ้งความเพราะกลัวน้องจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้
ต่อมาพี่สาวคนที่โพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณสิริพรหรือว่าคุณน้ำอายุยี่สิบสองปี
ล่าสุดมีการเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพนสวรรค์พร้อมกับบอกว่า
เธอกับกิ๊บเนี่ยอยู่กันที่สกลนคร อังคารที่ผ่านมานัดหมายกันจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่นครพนม ค่ะ
พอลงจากรถมาอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อนปรากฏว่าในเล็กเนี่ยอดีตสามีเนี่ยแอบไปซุ่มอยู่
เขารู้ความเคลื่อนไหวไปซุ่มอยู่แถวข้างบ้าน
พอเห็นน้องลงมาโผล่ออกมากระชากตัวน้องกิฟต์แล้วลากขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับหนีไปครับ
แล้วจากนั้นในเล็กอดีตสามีเนี่ยนะฮะก็ส่งภาพคลิปมาข่มขู่ว่า
ถ้าแจ้งความเดี๋ยวจะฆ่าทั้งตระกูลครับ

หลังจากนั้นในอังคารพุธพฤหัสศุกร์ณวันนี้วันศุกร์แล้ว
ไม่รู้ว่าตัวน้องคนนี้เป็นยังไงโดนล่ามโซ่อยู่จะทำร้ายอะไรมากกว่านี้ก็ยังไม่ทราบ
จริงแล้วเนี่ยน้องกิฟต์กับนายเล็กเนี่ยเขาคบหากันมาตั้งแต่น้องกิฟต์อายุเพียงสิบสองปีนะครับ ค่ะ
ปีตอนนี้อายุสิบแปดปีก็เป็นเยาวชนอยู่นะฮะ
แต่เขาไม่ได้มีลูกด้วยกันนะครับอายุห่างกันเยอะมากนะฮะ
ตอนนี้นายเล็กอายุสี่สิบแล้วเขาเลิกกันเพราะว่าอะไร
นายเล็กเจ้าชู้มีมีหลายคนพฤติกรรมซาดิสอารมณ์รุนแรงชอบทุบตีจับก้อนผมเป็นประจำนะฮะ
คือเธอกับน้องเนี่ยนะเอาน้องเนี่ยหนีมาอยู่บ้านญาติสักครึ่งปีแล้ว
แต่นายเล็กก็ตามมาจนเจอนะฮะตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาตามมาเจอครับ
แล้วพอมาเจอปุ๊บจับน้องกิ๊บไปก้อนผมเพราะหึงหวงไม่ยอมให้เลิก
ประกาศว่าถ้าเลิกเมื่อไหร่นะตายแน่ นะฮะ
กระทั่งจนไปลักพาตัววันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
เรื่องของคดีตำรวจกำลังส่งสายสืบตามไปอยู่ว่าในเล็กพากิ๊บไปซ่อนที่ไหน
ในจังหวัดหรือว่าพื้นที่ไหนก็ยังไม่ทราบตอนนี้ยังไม่รู้พิกัดอะไรเลย
นะฮะแต่ว่าคาดว่าน่าจะพาไปหลบซ่อนตัวในพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร
ใครเจอหน้าในเล็กตามที่เห็นในภาพช่วยแจ้งตำรวจกันหน่อยละกัน